ดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นนาทีที่สาวท้องแก่ใกล้คลอด

ทำให้ริมฟุตบาทกลายเป็นห้องคลอด

ยายนี ยายนีอยู่ไหน ผ้าต้อง ยายนีอยู่ไหน ไม่ไม่ไม่
เด็กอะไม่ใช่โอ้ยทำไงสักทางสิ ครับผม

งแล้วโทรไปตั้งนานแล้วยังไม่มาเลย ผ้าผืนเมื่อกี้
ให้ผู้ชายด้วย ว้าย
เลยไหม เอาผ้าไหนดีพี่ ขอผ้าหน่อย

เฮ้ยลืมตาเลย

เออใช่ ดูแม่ด้วยสะกิดแม่ด้วยสะกิดแม่ด้วย เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเราก็ลุ้น

เนี่ยนะน้องคลอดออกมาได้

จิ้มลิ้มมากน่ารักน่าชังเลยใช่ค่ะคือแม่ก็ปลอดภัยลูกก็ปลอดภัย
พอคลอดออกมาได้แล้วเนี่ยรถกู้ชีพเขาก็มารับช่วงต่อ
ส่งทั้งเด็กส่งทั้งแม่ไปให้คุณหมอดูแล
แต่เหตุการณ์นี้ต้องบอกก่อนมันเกิดขึ้นดิฉันก็เข้าไปดูมาประมาณบ่ายสอง
แล้วคนโพสต์เนี่ยนะใช้ชื่อว่าน้ำฝนสุธวิน
แล้วเข้าไปดูในคอมเมนต์นะเขาบอกว่าตัวพี่ตื่นเต้นมาก

เอาจริงทำอะไรไม่ถูก

ท้ายที่สุดเขาก็เลยช่วยได้
ซึ่งเขาโพสต์นะคะบอกไว้ว่า

ที่ป้าได้ช่วยเจ้าตัวเล็กออกมาได้แข็งแรงมาก

ที่ได้ทำได้ช่วยเหลือแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วน้องออกมาเป็นผู้ชายแข็งแรงมาก